ของพิงกี้สาวิกาเนี่ยนะบอกเลยว่าเราได้ยินคุ้นหูกันมานานแสนนานแล้ว
เพราะตัวพิงกี้เองเนี่ยมีผลงานมาแล้วโอ้โหรวมแล้วเนี่ยกว่าร้อยเรื่องเลยนะคุณผู้ชม
เยอะมากค่ะแต่ว่าชีวิตของสาวพิงกี้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะ
มันมีอุปสรรคเยอะมากนะคะทั้งเรื่องของชีวิตคู่ทั้งเรื่องของครอบครัว
แต่เธอก็พิสูจน์ตัวเองจนผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ติดตามจากรายงานพิเศษนี้พร้อมๆกันค่ะ
พิงกี้สาวิกาเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะนักแสดงเด็กตั้งแต่อายุได้เพียงเจ็ดขวบเพราะความสวยตาคม
เนื่องจากเธอเป็นลูกครึ่งเชื้อสายไทย อังกฤษ จีน มอญ อินเดีย และปากีสถาน ทำให้มีเสน่ห์โดดเด่นสะดุดตาแมวมอง
โดยผลงานชิ้นแรกก็คือการถ่ายโฆษณา หลังจากนั้นก็มีผลงานละครตามมาอีกหลายเรื่อง
ประเดิมกับสังกัดวิกน้อยสีเป็นที่แรก ก่อนจะแจ้งเกิดกับวิกหมอชิตในละครเรื่องดาวพระศุกร์
และทำให้ชื่อของพิงกี้สาวิกาโด่งดังจากนั้นเป็นต้นมา
โดยตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงปัจจุบัน พิงกี้ฝากฝีมือกับผลงานละครไว้มากมายเกินกว่า ห้าสิบ เรื่อง
รวมถึงยังมีผลงานซีรีส์ซิทคอม มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ทั้งในและต่างประเทศอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว
งานพิธีกรของเธอก็ผ่านมาแล้ว และการเดินสายประกวดร้องเพลงต่างๆ พิงกี้ก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน
และต้องยอมรับว่าถึงแม้ช่วงชีวิตหนึ่งของพิงกี้จะต้องเจอกับเหตุการณ์เช้าตกเป็นข่าวดังกับสามีของนักแสดงรุ่นพี่ทำให้เธอต้องหายหน้าไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่และจากเหตุการณ์นี้ทำให้ถูกตั้งฉายาไว้เผ็ดร้อนว่าอีพิงค์คนเริงเมืองและสารีรีรัก
จนกระทั่งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พิงกี้ก็ได้เข้าพิธีสมรสกับนักธุรกิจอสังหาย่านพัทยา ใช้เวลาครองรักกันได้เพียงสามปีก็ต้องเลิกลากันไป
และเกือบ สามสิบ ปีในวงการบันเทิง ชื่อของพิงกี้สาวิกา การันตีความ strong มาด้วยความสามารถของเธอล้วน
และถึงแม้ตอนนี้ตำแหน่งนางเอกจะอยู่ไม่นานแต่บอกเลยว่าตำนานจะอยู่ตลอดไป
เพราะว่าในยุคที่โซเชียลมีเดียกำลังมาแรงแบบนี้ พิงกี้เองก็ขอลุกขึ้นมาสร้างตัวตน
ด้วยการทำคอนเทนต์ใหม่มาเอาใจเหล่าแฟนคลับชนิดที่ต้องยอมยกนิ้วให้เลยว่าเธอคนนี้มีดีกรีครบเครื่องจริงๆ
รวมไปถึงบทบาท การเป็นแม่ค้าที่ พิง กี้ภาคภูมิใจ ที่สุด โดยการไลฟ์ขายของ ผ่านทาง แฟนเพจ ของตัวเองนั้นมิน เป็นไง happy ไหม นะคะน้ำ ชีสหมดแล้ว ค่ะเหลือ
คือการได้โชว์ความเป็นตัวตนของเธอแบบเต็มและเป็นอีกหนึ่งความใฝ่ฝันในชีวิตของเธอ
ที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จค่ะ
อยากเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จค่ะ อันนี้คือสำคัญมากเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของอะไรอะสักวันหนึ่งอะอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของเป็น ธุรกิจต่างๆแล้วกัน
วันนี้ ยังไม่มีที่ยังไม่มีวันหยุดอะวันหยุดที่เราจะเติบโตอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา
เธอไม่ได้มีดีแค่หน้ากล้องเท่านั้น แต่เบื้องลึกเบื้องหลังล้วนเกิดมาจากความทะเยอทะยาน และการไม่ยอมแพ้ให้กับอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตค่ะ
จี้เออจะให้เซ็นให้ได้ สมัยนั้นเลยนะคะ สุดยอดจริง ๆ ค่ะมาดูต่อข่าวนี้นะคะ ต้องบอกว่าขอเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับคนที่กำลังท้อถอยกับเรื่องรูปร่างของตัวเอง
ที่บางคนก็เอาน้ำหนักขึ้นขึ้นลงลงค่ะอยากให้ดูนางเอกคนนี้นะคะ
น้องเปรี้ยวทัศนียาค่ะนางเอกวิกหมอชิดค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเธอเจอปัญหาเรื่องนี้มาตลอดนะคะ
แต่ว่ารอบนี้เปรี้ยวมั่นใจน้ำหนักลงแล้วจ้าคุณผู้ชม
นี่คือล่าสุดเลยลดไปทั้งหมดสิบสองกิโลกรัม

ไปกับวินัยที่ตัวเองทุ่มสุดในการดูแลรูปร่างนะคะ
เรียวเล่าให้เราฟังนะคะว่าตัวเองเนี่ยถูกพูดถึงแบบเรื่องหุ่นมาตลอดนะคะ
เป็นนางเอกแบบสมัยก่อนนะนะอวบบ้างอ้วนบ้าง
โครงใหญ่ใส่เสื้อผ้าไม่ดีแบบ
คือเวลาไปถ่ายละครเนี่ยคุณผู้ชมคือภาพเวลา

คือเราฟังแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจนะคะ
แต่นี่ระดับนางเอกค่ะต้องใช้รูปร่างหน้าตาในการทำงาน

ถึงขั้นแบบว่าโอ้โหทนไม่ไหวกับคำวิจารณ์คำบูลลี่ที่ถาถมเข้ามาค่ะ
ยอมรับนะคะว่าช่วงหนึ่งจิตใจเปราะบางกับเรื่องนี้สุดค่ะ

ก็เลยขอสู้สักตั้งนะคะทั้งคุมอาหารออกกำลังกายไม่เครียดจนทำสำเร็จค่ะ
จากที่กองถ่ายต้องวิ่งหาชุดที่ช่วยปกปิดรูปร่าง
เอาพูดตรงบางชุดแขนใหญ่บ้าง

กลายเป็นว่าตอนนี้ทีมงานต้องมาช่วยเย็บชุดเข้าไปอีกนะคุณผู้ชม
และคนที่ส่งกำลังใจให้เธอแบบดีมากที่สุดก็คือคุณหญิงปณิตา
ผู้จัดละครที่เธอกำลังแสดงอยู่ตอนนี้ค่ะ

ที่เป็นพระเอกในเรื่องที่บอกว่าถ้าน้องลดน้ำหนักได้จะให้ของขวัญเป็นรองเท้าตอนนั้นนะคะ

เราก็เหมือน

อะไรอย่างนี้ที่เราแบบเข้าหูเราหรือว่าผ่านตาเราที่เราเห็นนะ
ก็รู้สึกแบบเออรู้สึกแย่น้อยขนาดไหน

ไม่รู้จะเดาอันนี้ได้ขนาดไหนแล้วอะ
แรกเลยตอนที่ถ่ายรู้สึกว่าเป็นภาระให้กับพี่หนิงอะไรอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงเราต้องแบบ
ได้ใส่ชุดสวยดิทำไมเราถึงใส่ไม่ได้

โอเคแม่เดี๋ยวหนูจะพยายามเต็มที่ที่สุด
โหมั่นใจขึ้นเยอะมาก มากเลย
เพราะว่าพอพอเราผอมลงแล้วก็ทุกคนให้กำลังใจเราไม่ใช่แค่พี่หนิงนะทุกคนในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูน้องล่าสุดนะคะพูด
ไม่โทรมอะลงไปสิบสองกิโลยังสวยอยู่เลยอะ จริงนะลดแบบไม่กดดันตัวเองลดแบบเอาสุขภาพ healthy คุณผู้ชมค่ะอย่าไปสนมากคำวิจงวิจารณ์ เรียกเต้าองเต้าอ้วนเนี่ยอย่าไปฟังมากกินให้อร่อยมีความสุขกับชีวิตดีกว่า